คุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยค่ะทั่วโลกแสดงความเป็นห่วง
และขอให้สมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่สองอาการดีขึ้นนะคะ
เพราะว่าเมื่อช่วงเที่ยงตามเวลาท้องถิ่นของอังกฤษนะคะ
สำนักพระราชวังบักกิ้งแฮมได้ออกแถลงการณ์
เกี่ยวกับพระพลานามัยของควีนอลิซาเบธที่สองในพระชนมายุ เก้าสิบหก พรรษา
โดยในแถลงการนี้ระบุว่าจากการตรวจของทีมแพทย์ในตอนเช้า
หมอลงความเห็นให้ควีนอลิซาเบธท่านทรงอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
ที่ปราสาทเบลมอรัลในสก๊อตแลนด์นะคะ
เมื่อวานนี้ควีนอลิซาเบธที่สองก็เพิ่งทรงยกเลิกการประชุมออนไลน์
กับทีมที่ปรึกษาส่วนพระองค์เพราะว่าทีมแพทย์ต้องการให้ทรงพักผ่อน
เจ้าฟ้าชายชาวแห่งเวลส์และนางคามิล่าดัชเชสแห่งคอนวอล
ทรงบินด่วนไปที่สกอตแลนด์นะคะพร้อมกับเจ้าชายวิลเลียม
รวมถึงเจ้าชายแฮร์รี่กับเมแกน ดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซ็กซ์
แล้วก็นายกรัฐมนตรีหญิงหมาดๆของอังกฤษลิสทรัส
ก็ออกมาทวิตข้อความนะคะ บอกว่าชาวอังกฤษทั้งประเทศ
รู้สึกกังวลเกี่ยวกับแถลงการของสำนักพระราชวัง
และมีการส่งความเป็นห่วงถึงพระพลนามัย
และพระบรมวงศานุวงศ์ของพระองค์ด้วยค่ะ